คุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปร่วมกิจกรรม
อุ่นไอรักวันที่เก้าธันวาคมนี้เขามีการออกมาขอร้องว่า
ให้คุณผู้ชมที่จะไปร่วมกิจกรรมนั้นเดินทางไปลงทะเบียนตั้งแต่เนิ่น
เพราะว่าลดความคับข้างของประชาชนที่จะไปร่วมกิจกรรมในจุดปล่อยตัวของแต่ละจุดด้วยนะครับ
ทางด้านของผู้ลงทะเบียนที่ไปร่วมปั่นจักรยานในกิจกรรมไบค์อุ่นไอรัก
วันที่เก้าธันวาคมนี้นะฮะแต่ไม่สามารถเดินทางไปรับสิ่งของพระราชทานได้
ในวันที่หนึ่งและสองธันวาคมที่ผ่านมาสามารถเดินทางไปรับได้ที่อาคารสิบห้ากองบัญชาการกองทัพไทย
ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ในวันนี้นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ด้วย
คือ หก เจ็ด ธันวาคมตอน แปด นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกานะครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ สอง
ครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะครับ
ก่อนหน้านี้พลโทนรงพันธ์จิตแก้วแท้แม่ทัพภาคที่หนึ่งบอกถึงการซักซ้อม
ในวันที่สองที่ผ่านมานะฮะบอกว่าในเก้าจุดที่กำหนดไว้
มีคนไปร่วมซ้อมปั่นเนี่ยประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ก็คิดเป็น
ช่วงเวลาการลงทะเบียนจะเปิดให้ตอนเที่ยงถึงบ่ายสองพบว่าคนลงทะเบียน
ในช่วงสุดท้ายเนี่ยเยอะมากครับถ้าเกิดว่าวันจริงแล้วมากันครบเนี่ย
อาจจะเยอะแล้วก็คับข้างไปหน่อยก็เลยขอร้องขอความร่วมมือนะฮะ
วันจริงขอให้ประชาชนไปลงทะเบียนกันตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อเช็คสภาพรถให้พร้อมครับ
สำหรับปัญหาที่สำคัญก็คือว่า นักปั่นจักรยานกับป้ายแท็กเนี่ยไม่ตรงกัน
นักปั่นมีการแทรกกลางทางบ้าง ลงทะเบียนจุดหนึ่งแต่ไปปั่นอีกจุดหนึ่งก็มีครับ
นอกจากนี้นะฮะก็พบว่าสมาคมคนพิการร่วมปั่น สามร้อย คนบริเวณจุดสนามม้านางเลิ้ง
ก็เสนอให้มีจุดรวมพลที่ลานคนเมืองก่อน
โดยเส้นทางการปั่นจะเริ่มจากลานคนเมืองไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผ่านแยก
ผ่านฟ้าราชดำเนินนอกไปสิ้นสุดที่วังปารุษนะครับ

จึงประสานงานกับกรุงเทพมหานคร
อำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการทางสายตาด้วยนะครับแล้วก็ผู้พิการต่างด้วย
ก็จะมีผู้พิการ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ผู้ดูแลอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
จากสมาคมคนพิการก็รวมเป็นสามร้อยคน
เนิ่นๆแล้วกันคุณผู้ชมไปสัก สิบเอ็ดโมงแล้วกัน สิบ เอ็ดโมงเที่ยงนะพร้อมปั่นก็ประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับ ค่ะ